ทนายสงการอัจฉริยทรัพย์นำผู้เสียหายบอกว่าถูก
หลานสาวแท้หลอกเงินกว่าหนึ่งแสนบาท
โดยไปแจ้งความที่กองปราบรามนะคะ
เชื่อว่าหลานสาวนี่น่าจะมีส่วนรู้เห็น
กับผู้ที่แอบอ้างว่าเป็นทนายสงการ

เพื่อช่วยทำคดีค้างเก่าค่ะ
โดยทนายสงการอัจฉริยทรัพย์พร้อมด้วย
นายสัตะพลรื่นเกษมอายุห้าสิบเจ็ดปี
สองพี่น้องนั่นนะคะก็เดินทางเข้าพบกับ
เลขาธิการสำนักงานสารยุติธรรม

หลังทราบว่าตกเป็นเหยื่อ

ก็คือนางสาวพีรดาโสพิษนพรางอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งอ้างกับนายสัตวพลและนางอสิชา

ให้ไปช่วยคดีที่เคยถูกตำรวจสนประชาชื่น
จับตัวในข้อหาช่อกงประชาชน

เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
หลานสาวในอ้างบอกว่าตัวเองถูกกันแกล้ง
จึงจำเป็นต้องหาทนายแล้วก็แต่งตั้งไปสู้คดี

ที่สามารถติดต่อกับทนายสงการได้

ก่อนจะส่งไลน์ที่มีการนำรูปโปรไฟล์
และชื่อไลน์ของทนายสงการตัวจริงไปแอบอ้าง
ลุงกับป้าเห็นแบบนั้นก็เชื่อค่ะ
แล้วก็แนะนำให้ลุงกับป้าติดต่อพูดคุยกันผ่านทางไลน์นะคะ
จากนั้นนางสาวพีรดาก็อ้างบอกว่า
ทนายสงการเนี่ยมาว่าความอยู่บนศาลครับ
โดยให้ลุงกับป้ายืนรอที่ชั้นล่างฝั่งของนายประกัน
ก่อนจะส่งมอบเงินค่าแต่งตั้งทนายจำนวน หกหมื่นห้าพัน บาทไป
หลอกให้ลุงกับป้าเดินขึ้นไปรออีกชั้นหนึ่ง
โดยบอกว่าเอกสารยืนยันการจ่ายเงินนั้นจะเอาไปให้วันถัดไป
ขณะที่ลุงกับป้ารู้สึกเอกใจครับ
แล้วก็พยายามติดต่อหลานสาวแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้
ที่หลานสาวจะติดต่อกลับมาว่าถูกตำรวจนอกเครื่องแบบอุ้มไปรีดทรัพย์
กับป้าก็รีบติดต่อไปทางไลน์ของทนายสงการตัวปลอมนะครับ
หลานสาวเคยแนะนำไปก่อนหน้านี้เพื่อให้หาทางช่วย
ก่อนจะถูกทนายสงการตัวปลอมหลอกเงินอีกครับ
เงินผ่านบัญชีอีกสองครั้ง
คือ สามหมื่น บาทและ ห้าหมื่น บาท

ทั้งหมดทั้งมวลสูญเงินไปหนึ่งแสนกับหนึ่งหมื่นบาทครับ
ด้านตัวทนายสงการตัวจริงเนี่ยนะคะก็ตรวจสอบทางไลน์

ทราบว่าแก๊งคนร้ายรายนี้เป็นแก๊งที่เคยกระทำซ้ำๆ

ทราบว่าผู้แอบอ้างเป็นทนายนั้นมีชื่อว่า

อันนี้ต้องขอสงวนนามสกุลไว้ก่อนนะคะ
และนางสาวพีรดาก็เป็นผู้ร่วมกันวางแผน
แบ่งงานกันแบ่งหน้าที่กันทำ

ได้พบกับเลขาธิการสำนักงานสารยุติธรรม
นายสงการและลุงกับป้าเหยื่อผู้เสียหาย
ก็ได้เดินทางเข้าแจ้งความที่กองปราบรามค่ะ

แจ้งข้อหาต่อหลานสาวข้อหาช่อโกง
ส่วนทนายสงการจะแจ้งข้อหา
ผิดพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะแล้วก็ข้อหามินประมาท

มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ